ผู้ชายที่ก่อเหตุข่มขืนหญิงสาวคนหนึ่งที่กาญจนบุรีเนี่ยถูกจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
แต่จากประวัติแล้วก็พฤติกรรมในการก่อเหตุต้องบอกว่าโอ้โหย่ามใจเหลือเกิน
เมื่อยี่สิบแปดมิถุนายนนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือคนร้ายผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้าไปข่มขืนหญิงสาววัยยี่สิบเจ็ดปีนะฮะ
ซึ่งเธอพิการนะครับเป็นใบ้แล้วก็หูหนวก
เพราะฉะนั้นเธอก็เลยร้องเรียกขอความช่วยเหลือไม่ได้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องเช่าในพื้นที่หมู่เจ็ด ตำบลแก่งเซียนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ผู้เสียหายปกติจะอยู่กับพี่สาวนะฮะ
แต่ว่าตอนนั้นโชคร้ายนะครับเพราะว่าตอนนั้นอยู่ห้องพักเพียงคนเดียวนะ
เธอเป็นหญิงสาวหน้าตาดีนะครับทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งนะฮะ คนเดียวเหรอฮะ อยู่คนเดียวเนาะ แล้วทำงานโรงงานเลย ข้าวโพด ข้าวโพดค่ะ
ตำรวจได้รับแจ้งนะครับก็ส่งชุดสืบสวนเร่งติดตามหาตัวคนร้ายทันทีนะครับ
เพราะว่าชาวบ้านหวาดภาวะกันมากเนื่องจากก่อนหน้านี้ที่จะก่อเหตุกับหญิงสาวคนนี้เนี่ยนะครับ
ผู้ชายคนนี้นะครับได้ไปก่อเหตุที่จะพยายามข่มขืนผู้หญิงคนหนึ่งมาก่อนแล้ว
สุดท้ายจับได้นะครับนายคนนี้นะฮะ
นายกรกฎสุขดีอายุยี่สิบแปดปีนะครับท่านผู้ชมครับ
นำตัวมาสอบปากคำก็สารภาพนะครับบอกว่าก่อเหตุข่มขืนเขาจริง
นายกรกฎบอกว่าวันเกิดเหตุยี่สิบแปดมิถุนายนเนี่ยประมาณเที่ยงครึ่ง
ขี่จักรยานยนต์นะตระเวนในพื้นที่ชุมชนบ้านลิ้นช้างหมู่หนึ่งตำบลปากแพรก
อำเภอเมืองกาญจนบุรีเพื่อจะไปข่มขืนผู้หญิง
แล้วเข้าไปในห้องพักแห่งหนึ่งไปเจอหญิงสาวที่เขาเป็นพนักงานโคโยตี้
แต่ผู้เสียหายเนี่ยเขาไม่ยอมนะฮะเขาเอะอะโวยวายนะครับร้องตะโกน
ก็เลยรีบวิ่งหนีขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเนี่ยไปเจอห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลแก่งเซียนห่างจากจุดแรกสิบกิโลเมตรกว่า
แล้วก็บุกเข้าไปอีกไปเห็นผู้หญิงอยู่คนเดียว
แล้วโชคร้ายนะฮะตอนนั้นไม่มีคนอยู่บ้านแล้วเธอก็พิการหูหนวกเป็นใบ้
ก็เลยตะโกนร้องขอความช่วยเหลือไม่ได้นะฮะ
ก็ข่มขืนเขาแล้วก็หลบหนีไปสุดท้ายถูกจับได้นะครับ
นำมานำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของการข่มขืนกระทำชำราวเรื่องการอนาจารย์นะฮะ
เรื่องการ อนาจารย์บุคคลที่อยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้
เรื่องบุกรุกเคหสถานด้วยแล้วนายคนนี้ก็เคยมีประวัติคดีลักทรัพย์ในพื้นที่สภ.ท่าม่วงมาแล้วนะครับ
ได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดีเมื่อสิบสามเมษายนที่ผ่านมานะ
นี่ฮะก็มาก่อเหตุก่อคดีข่มขืนเลยทีนี้